ทีนี้มาดูเพจ Facebook ปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านนะคะคือปกติแล้วเพจนี้มักจะ เปิดโปงการทุจริตของภาครัฐคอร์รัปชันต่างๆ
ล่าสุดค่ะมีการออกมาโพสต์ภาพ การจัดทริปครูไปเที่ยวกัน ที่นครศรีธรรมราช
ไปดูงานนอกสถานที่เจ็ดวันหกคืนแต่ทางเพจเนี่ยคุณผู้ชมเขาร่ายยาวมาแบบนี้
เขาอ้างบอกว่าไปดูงานเจ็ดวันหกคืนแต่ดูจริงสามวันที่เหลือเที่ยวกระจาย
เที่ยวกระจายแบบนี้งบงบเอาจากไหน

งบดูงานงบดูงานแปลว่าอะไรภาษีพวกเราใช่ป่ะ
แล้วปกตินะเวลาจัดงบจัดการดูงานแบบนี้เคยมีบ้างไหมจัดทำสรุปว่าไปดูงานแล้วได้อะไรกลับมาบ้าง
เขียนกำหนดการเก่งมากเลยนะ

อนุมัติโครงการไม่รู้สึกเอ๊ะอะไรเลยเหรอ?

นี่ค่ะไม่รู้สึกเอ๊ะบ้างเลยเหรอเหมือนที่พี่เบิร์ตถาม
คุณผู้ชมกรุณาแสดงความคิดเห็นมาก่อนที่ปุ้ยจะอ่านข่าว
เขาเรียกว่าจะหมดปีงบประมาณครับต้องรีบใช้เอ้ยเดือนอะไรวะสิงหากันยาอ๋อ

ต้องใช้ให้หมดไม่อย่างนั้นเดี๋ยวรอบหน้าได้งบน้อย
เดี๋ยวหาว่าแบบเออมีงบแล้วก็ไม่ได้ใช้นี่ก็ตัดอย่างนี้ใช่ไหม

นี่ค่ะ ทางเพจคุณผู้ชมเพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้าน
เอามาโพสต์ทั้งหมดเลยนะคะเพจอ้างบอกว่าการดูงานของโรงเรียนแห่งเนี้ย
มีขึ้นเพียงสามวันเท่านั้นแต่เขียนแผนไปเจ็ดวันหกคืน

จากนั้นตั้งแต่สิบเจ็ดสิงหาคมค่ะ
ทางเพจอ้างบอกว่าคนในคณะมีการไลฟ์ตั้งแต่ตีห้าชมทะเลหมอก

ขึ้นบนยอดเขาสูงสุดของเพชรบูรณ์จากนั้นไปเชียงคานจบเชียงคาน
ก็ลงมาที่จังหวัดลบบุรีมาชมอะไรล่ะคะ
เขื่อนป่าศักดิ์ชนลสิทธิ์แวะพักที่จังหวัดเพชรชบุรี
กลับถึงบ้านโดยสวัสดิภาพคือ ยี่สิบ สิงหาคม
อื้อหือสบายเลย
สบายใจเลยชาวเน็ตวิจารณ์เยอะเลยค่ะ

งบที่คุณเอาไปมันคือภาษีประชาชนใช่ไหม?

เออในขณะที่ไปเทียบกับ
งบประมาณที่ให้กับค่าอาหารกลางวันเด็ก

ใช่ไหมใช่ไหม มีการเทียบเคียงกันเฮ้ย แบบมันเห็นภาพเออถ้าเกิด

คุณโยกย้ายไปไว้ส่วนอื่นดีกว่าไหม ได้ไหมไปจัดสรรงบใหม่
ได้ไหม แล้วเนี่ยค่ะ ภาพแบบเที่ยวสบาย ใช่แล้วเมื่อไหร่จะเลิกสักทีคะที่แบบว่าให้ง ครับ ทางตัวแทนคณะอยากชี้แจงก็เรียนเชิญนะฮะ

ไปแล้วก็ไปจัดสรรโดยที่แบบไม่ได้มีเลยอะแบบ objective คุณ
เนี่ยเพื่ออะไรจุดประสงค์คุณเนี่ย จุดประสงค์วัตถุประสงค์ในการไปดูงาน
จะได้อะไรกลับมาบ้างทำรายงานสรุปซะหน่อยไหม

เขียนได้เขียนโครงการได้ขนาดนี้

สุดยอดแล้วทำไมเอ๊ะ